เดี๋ยวสูตรกลิ่นอะไรขนาดนั้นเหลือไว้ให้คนอื่นดมบ้าง
มันหอมจริง เออนี่เห็นไหมมะพร้าวนี่นะครับ อันนี้คือ
โอ้โหชื่อเนี่ยผมถ้าพูดไปผมไม่รู้ว่าจะต้องเซ็นเซอร์ไหมนะ

ไม่ต้องเซ็นเซอร์คุณนี่คือของจากร้านโคโคนัสฟอร์ยู
ทั้งหมดเลยที่เราเห็นกันในสกรูปเมื่อสักครู่นี้
ออกมาอยู่ด้านหน้าของเราเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะคะ
เป็นร้านของคุณพรทิพย์ประดิษฐ์ทรงแล้วก็คุณแสนสุภานุมาตรค่ะ
เป็นของอร่อยจากมะพร้าวนี่แหละ

นะคะเอามาฝากเราถึงที่เลยทีเดียว เอาล่ะมาดู

อย่างแรกเริ่มต้นกันที่สังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน

อันนี้คือสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อนนะคะ
เหตุที่เรียกว่าล่อนจ้อนก็ดูสิเขาแก้ผ้าออกมาหมดแล้ว
ไม่เขาปอกเปลือกออกมาปอกไปจากกะลา
เขาก็คว้านเอาเฉพาะเนื้อมานะคะ
ส่วนวิธีการทำคุณสมศักดิ์บอกไปหมดแล้ว
เราไม่ต้องบอกแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ

มะพร้าวที่นี่นะคุณผู้ชมเขาขึ้นชื่อมาก

มะพร้าวก็เลยหวานหอมอร่อยถูกต้องค่ะ
สังขยาที่ทำเนี่ยก็ทำจากนมสดไม่ใช้กะทิ
เพราะว่ามันจะทำให้ละมุนนุ่มหอมแล้วก็ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป
สามารถทานได้หมดทั้งลูกเลยไม่ต้องทิ้งเปลือก
อร่อยอร่อยแล้วเนื้อมะพร้าวเนี่ยหอมนิ่ม
มากเลยคือแบบมันไม่ได้เละแต่มันมีความกรุบ
บๆนิด แล้วสังขยาก็หวานกำลังดีไม่ได้หวานมากไม่คาวไข่ด้วยนะคุณผู้ชม ๆ

คุณเล่นคานตอนแรกมันก็แหว่งอะดิ
แต่อร่อย คำเดียว อร่อยมาก มันจะหวานหวานนุ่มๆ แปลกดีไม่เคยไม่เคยทานลักษณะแบบเนี้ย
คือส่วนใหญ่อย่างมากก็เป็นวุ้นอะไรอย่างนั้นเนาะที่อยู่ในแบบมะพร้าว
แต่นี่มันเป็นสังขยาคุณผู้ชมค่ะมันเก๋มากมันอร่อย เห็นไหมคุณก็ทำตามดิฉัน
อร่อยมากถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างพลาดไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมครับนี่เลย
วุ้นมะพร้าวล่อนจ้อนค่ะคุณผู้ชมที่คุณชนะถืออยู่นี่นะคะ
เป็นเมนูที่สองที่จะแนะนำกันนะคะคุณแม่แนะนำเองเลยด้วย
อยากจะบอกเลย ว่าเวลาที่ดิฉัน เอาช้อนตักลงไปในตัวมะพร้าวเนี่ยมันแน่นมากเลยนะคะ โอ้โหตักไป เอา ของผมไป กินอีกแล้วครับ

ไส้เน้น เป็นไงดูดู

ผ่านกรรมวิธีที่ปณีตมากนะ

คุณดิฉันไม่สบายคุณอย่าห้ามดิฉันเลย
น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะเป็นวุ้นมะพร้าว
ดูหน้าตาซะก่อนคือแบบว่าไส้มะพร้าวข้างในที่เอามาทำเป็นวุ้นนี่แน่นมาก
แล้วน้ำมะพร้าวก็เป็นแบบน้ำมะพร้าวสด

คือเนื้อมันจะนุ่มแน่นคุณ
แต่ว่าไม่หวานไม่หวานจนเกินไป

แล้วก็มีกลิ่นหอมของมะพร้าวน้ำหอมแทรกอยู่

ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างพลาดไม่ได้

คุณเอามาให้ดิฉันอันหนึ่ง คุณ
มันเย็นคุณป่วยอยู่ทานไม่ได้เดี๋ยวจะเจ็บคอ

เหมาะกับดิฉันมากขอหนึ่งถ้วยขอบคุณค่ะ

คุณบอกหน่อยว่ามันเป็นยังไง คุณนิวนาวหลอดค่ะดิฉัน

บอกว่าอร่อยคุ้มค่าราคาไม่แพง

แก้วเนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นใช่ไหม

กระเทาะกะลาออกมาป๊

มะพร้าวสดชื่นมากครับ
รสชาติเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หวานแบบ
ปรุงแต่งเป็นหวานแบบธรรมชาติ

เพราะรสชาติเขาค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์

ก็จะแตกต่างจากที่อื่น แน่นอน แต่รสชาติไม่จ่อยนะ

บอกราคาหน่อยแล้วกันว่าแต่ละอย่างมันที่วาง
อยู่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ

ก็คือเราจะขายอย่างนี้หนึ่งอัน๒๕

ส่วนที่เป็นวุ้นมะพร้าวเนี่ย
กันแบบนี้ ยี่สิบ บาท ตอน หนึ่งอันล่อน จ้อนหนึ่งล่อนจ้อน ใช่ไหม ยี่สิบบาท ถูกมาก อืมเอาเป็นว่าบอกวุ้นมะพร้าวล่อนจ้อนพูดให้มันเต็มๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะสับสนเออหนึ่ง ที่หนึ่งกล่องนะส่วนน้ำมะพร้าว เนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นผมว่าถูก อุ๊ย ถูก หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง อืม ค่ะ หนึ่งลูก ค่ะ
สำหรับน้ำมะพร้าวสดที่ไม่ได้ปรุงแต่งเลย
นี้โอ้โหให้ไปทานกัน
ไหนเล่าย้ำกันหน่อยแล้วกันอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคาอำภาวา
ของคุณพี่พรทิพย์ประดิษฐ์ทรงและคุณแสนสุดพานุมาตรนะครับ

มาแนะนำในช่วงนี้ดูหน้าร้านเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอยากจะสั่งอยากจะสั่งทางออนไลน์เขาก็มีเหมือนกันเนี่ย ขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยเลยนะคะ
ถ้าหากไม่ถนัดที่จะโทรหรือบางคนเนี่ยชื่นชอบที่จะโทรมากกว่าก็หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วโทรกันเข้าไปโทรกันเข้าไปเอาให้สายไหม้
วกสบายนะเพราะว่าเราไม่ต้องเอามะพร้าวเป็นลูกมานั่งเฉาะนั่งปอกจริง
แล้วก็เอาช้อนเนี่ยขูดเนื้อกินกันเอาเองมันค่อนข้างที่จะลำบากแบบนี้
ก็ทานได้คุณแม่เนี่ยทานดีมากเลยนะคุณแม่ ก็ว่ากันว่าเป็นความเชื่อ แล้วของผมก็ทานดีเหมือนกันนะครับแต่ ไม่ทานดีกว่าคุณ
ก็ไม่ได้กินคุณก็เสียสละไปนะคุณชนะนะ
โอเคเดี๋ยวคุณเอากลับไปทานที่บ้าน
For You นะคะ ขอบคุณ ค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณ ค่ะ อร่อยมากๆ นะ คะ